สุดยอดจริงเลยล่ะครับสำหรับสาวร่างเล็กของเราในวันนี้
จริงอย่างที่เธอบอกนะครับ ขาสั้นแต่มั่นคง โอ้ย ผมล้อเล่นนะครับ
ซึ่งด้านหลังแผ่นป้ายจะมีเงินรางวัลขูดสูงสุดถึง ห้าพัน บาท
จะมีเวลาในการตัก สามสิบ วินาทีเท่านั้น
ตักได้เท่าไหร่นำมาคูณกับจำนวนเงินที่เปิดแผ่นป้ายได้
ซึ่งเงินรางวัลรออยู่สูงสุดถึง
แสนบาท
นอนตอนนี้เราก็อยู่กับสาว big biker คนสวยของเราคุณเก คุณกิ๊ฟ
ไม่น่าเชื่อวันนี้เนี่ยคุณกิฟต์มีโอกาสที่จะได้เงินแสนด้วยนะ
คือตอนนี้อันดับอะสุดท้ายอันดับแปดเนี่ยมีอยู่คะแนนในการตักกิโลทองคือ สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลกรัมครับผม
ถ้าคุณได้มากกว่านั้นเนี่ยคุณจะเบียดอันดับสุดท้ายล่วง
แล้วคุณก็จะเป็นหนึ่งในแปดทันที
สมมุติว่าแจ็คพอตแตกวันนี้หนึ่งแสนบาท น้องกิฟจะไปทำอะไรครับ
รถในฝันไหมหรือว่าจะ เป็น รถ เออรถในฝันตอนนี้คือ อ๋ออยากได้รถ ก็อาจจะเป็นพวกสปอร์ตค่ะ
แล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องมาลองลุ้นดูแล้วล่ะว่า ค่ะ

ขอให้คุณกิฟต์โชคดี หนึ่งถึงเก้า หมายเลขไหนดี
เบอร์แปดแล้ว

แล้วตอนนี้แผ่นป้ายที่คุณกิฟต์เลือกได้
เป็นการคูณเงินรวมมูล

หนึ่ง
บาทครับ โอ้ น้อยมาก คิดครับ
รถคันใหม่ไม่ต้องดาวไปเปลี่ยนยางยังไม่รู้จะพอหรือเปล่าเลยนะ
โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคุณกิฟต์
เปิดแผ่นป้ายได้เพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง

หมายเลขหนึ่งคูณ หนึ่งพัน บาท
หมายเลขสองคูณห้าพันบาท หมายเลขสามคูณสามพันบาท

หมายเลขห้าคูณ สามพัน บาท

หมายเลขเจ็ดคูณ สองพัน บาท

ครับ ถ้าเกิดคุณกิฟต์เนี่ย

ตักให้ได้หนึ่งร้อยกิโลทองครับ ไม่เป็นไร
ที่ว่า หนึ่งแสนเราปัด

เราไปรอรุ้นรถโตโยต้า

ให้ได้แค่ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลทอง เบียดคู่แข่ง

ที่เขามารออยู่แล้วด้วย นั่งรอ standby คือมันวัด
กันสดๆอย่างนี้เลยคุณผู้ชมครับผมเรามาลองดูนะครับว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นอีกรอบไหม ถูกต้องค่ะ
และในรอบนี้นะคะ อุปกรณ์ในการตักของคุณกิฟจะเป็นพลั่วทองคำค่ะ
สำหรับผู้ชนะเท่านั้นนะ พร้อมนะคะ ขอเชิญพรวดทองคำครับ พร้อมค่ะ
และนี่คือพลั่วทองคำอันทรงเกียรติ
วันนี้คุณกิฟต์ผู้ที่สามารถพิชิตด่านต่างจนมาถึงรอบแจ็คพอร์ตนี้เท่านั้นที่คู่ควร
เชิญนำพั่วทองคำนี้ไปตัดทองให้ได้เยอะๆเลยนะครับคุณกิฟต์ สามสิบ
วินาทีเท่านั้น ตักกิโลทองให้ได้สูงที่สุด
ต้องตักให้ได้เกิน สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลกรัมครับผมคุณกิฟพร้อมไหมครับ ขอให้โชคดีในรอบนี้ คุณตักได้เท่าไหร่ พร้อมค่ะ คุณเอากลับบ้านไปเล

กับสุดยอดคนหน้าตาดี กับเหล่านายแบบนางแบบ พวกเขาจะพาความสวยหล่อมาพิชิตเกมสุดโหดของเราได้หรือไม่พลาดไม่ได้ วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีในรายการ